ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเมื่อสักครู่สุนัขขย่ำคน
คราวนี้เนี่ยคนค่ะทำร้ายสุนัข
ใช้ปืนฉมวกยิงปลานี่นะคะยิงไปที่หมา
ก็ได้คนนี่แหละช่วยเหลือคุณหมอเนี่ยก็พยายามเอาลูกดอกเนี่ยออกทีละดอกทีละดอก
จนช่วยมันได้รอดชีวิตหวุดหวิด
นายสัตวแพทย์ธนูลิมปะพัฒนวนิชหรือหมอบอยค่ะหมอบอยเป็นเจ้าของโรงพยาบาลสัตว์สายใยรัก
ตำบลคลองมะเดืออำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ท่านผู้นี้แหละที่ตรวจดูอาการของหมาเพศผู้อายุหนึ่งปีกว่า
มันถูกยิงด้วยฉมวกปากตามลำตัวเต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วผู้ที่พบเห็นก็คือพลเมืองดีชื่อว่าคุณสุจิตราหรือคุณหมี
บอกว่าไปเจอมันอยู่แถวคลองแถวตำบลสวนส้มก็เลยให้คนนำมาส่งที่โรงพยาบาล
หมอบอยก็เลยตั้งชื่อน้องหมาตัวนี้ว่าเจ้าฉมวก แล้วก็เล่าอาการให้ฟังบอกว่าตอนที่นำเจ้าฉมวกมาที่โรงพยาบาล
โอ้โหตัวมันเนี่ยอ่อนปวกเปียกไปหมดเลยอะค่ะตัวก็เปื้อนเปื้อนไปด้วยโครนสภาพอ่อนแรง
ตามลำตัวก็มีลูกดอกยิงปลาขนาดยาวปักที่ข้างลำตัวทะลุมาที่อกด้านหน้าด้วย
คุณหมอก็รีบตรวจเลยแล้วก็เอาลูกดอกออกนะคะก่อนที่จะตรวจสุขภาพโดยรวม
พบว่าเจ้าฉมวกเนี่ยน่าจะมีอาการป่วยอื่นอื่นร่วมด้วยเพราะพบว่าเกล็ดเลือดต่ำ
มีพญาติแล้วก็อ่อนแรงเนื่องจากเสียเลือดมากรวมทั้งแช่น้ำอยู่นานนะคะ
หมอบอยบอกต้องรอดูอาการว่าจะมีอาการติดเชื้อหรือเปล่าครับเพราะลูกดอกที่มันแทงมาเนี่ย
ก็เป็นลูกดอกที่มีสนิมด้วย หมอบอยบอกนะคะว่าที่ผ่านมาหมอเคยช่วยผ่าตัดน้องหมา
ที่ถูกยิงด้วยปืนฉมวกมาแล้วหลายตัวตัวนี้เป็นตัวที่เจ็ดแล้วด้วย
ที่ถูกฉมวกยิงเนี่ยค่ะ ต้องดูนะว่าเอ้า โอ้แบบนี้ โอ้โห ตายแล้ว
มีใครมาก่อเหตุแบบนี้ คนที่ทำนี่คือใครนะใจร้ายมากนะ
ตั้งใจยิงหรือยิงเพราะเหตุผลอะไรหมอก็เลยฝากบอกไปถึงผู้ที่ทำนะคะว่า
ถ้าจะทำเพื่อไล่สุนัขหรือทำเพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้สุนัขกัดเนี่ย
หาวิธีอื่นไหมเพราะทำแบบนี้สุนัขมันก็เจ็บปวดใช่
มันก็ทุกข์ทรมานเหมือนกัน เนี่ยคุณผู้ชมน่าเห็นใจจริง
เหมือนกับนางสาวประภาษีค่ะนางสาวประภาษีเป็นคนที่เลี้ยงสุนัขจรจัดจำนวนเกือบร้อยตัวนะ
เขาก็เป็นคนรักสุนัขเนาะเขาก็พูดแทนคนรักสุนัขแหละว่าอย่าไปทำร้ายหมาเลย
เพราะว่าเอาจริงหมามันก็พูดเหมือนภาษาคนไม่ได้สื่อสารไม่ได้
มันหิวมันเจ็บมันทรมานมันก็ได้แต่ร้องเวลาหมาร้องมันเห่าเนี่ยก็อาจจะสร้างความรำคาญบ้าง
แต่ก็เห็นใจซึ่งกันและกันถือว่ามันเป็นสัตว์ร่วมโลกนะคะก็อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ
เขาก็มีกฎหมายเนาะเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์ด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือถ้าคุณทำแบบนี้คุณโดนนะ ผิดกฎหมายด้วยนะคะ อืม ค่ะ